ดูข่าวนี้ไว้ค่ะคุณผู้ชมจะได้ไม่ถูกหลอกนะคะ

นี่สองพี่น้องนี่ต้องบอกว่าใช้ความรู้ไปในทางที่ผิดและผิดกฎหมายเต็มเลยนะคะ
เขามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประกอบโทรศัพท์มือถือ
ไปสั่งอะไหล่มาแล้วไปเอาโทรศัพท์มือถือของปลอมเอามาประกอบกัน

ช้ได้จริงเลยพี่ต้นเก่งมากเก่งมาก

เอามือถืออันนั้นที่ตัวเองประกอบขึ้นมาไปขาย
เป็นมือถือเถื่อนไป เป็นมือถือเถื่อนไป
ไม่มีค่ะคุณผู้ชมแต่รู้ไหมคะว่าทำไม
คนที่ซื้อไปแล้วเขาถึงรู้ว่าปลอม
พี่อยากถ่ายรูปใช่ไหมหน้าชัดหลังเบลอ
สิ่งที่ได้คือหน้าเบลอหลังชัดเฮ้ยมันไม่ตรงสเปคอะพี่เบิร์ต
ขนาดพี่จะชอบผู้หญิงพี่ยังเลือกสเปคเลย
มือถือพี่ก็อยากได้สเปคดีถูกไหม
ครับ ครับ เปรียบเด็ดขาดมากเลยคุณโรสลิน ผมไม่เห็นภาพเลย
ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าพ้นน้ำมือของตำรวจไหม
ความสามารถของตำรวจไหมไม่พ้นนะคะ
พลตำรวจตรีระพีพงศ์สุขภัยบูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ

อยู่ในหมู่บ้านการเคหะตำบลวัดไซของนายนัทธวุฒิสุกเกษมอายุสามสิบสามปี
ส่วนตัวน้องชื่อว่าปัทวีสุกเกษมอายุสามสิบเอ็ดปี
จากการสอบปากคำนายนัทธวุฒินายนัทธวุฒิให้การบอกว่า
ตัวเขากับน้องชายเห็นไหมของกลางเพียบเลย
ตัวเขากับน้องชายมีความรู้ความสามารถ
ด้านการซ่อมโทรศัพท์มือถือจนช่ำชองและเชี่ยวชาญ
สามารถประกอบโทรศัพท์มือถือใช้เองได้เลย
ที่ผ่านมาเนี่ยจะสั่งอะไรจากค่ายมือถือยี่ห้อต่างได้อยู่แล้ว
จึงเกิดความคิดในการสั่งอะไหล่มาประกอบเป็นโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใหม่
คืออะไรที่ใช้มีทั้งโทรศัพท์ของปลอม
และอะไหล่จริงเอามาประกอบกัน
เพราะฉะนั้นแล้วต้นทุนก็จะต่ำถูกไหมคะ
ต้นทุนต่ำก็เลยขายได้ในราคาถูก
พี่มือถืออะไรเครื่องละพันเดียว
ขายเครื่องละ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน บาทเท่านั้น

พี่ต้นพี่ต้องสำรวจแล้วล่ะหนึ่งในนั้นเป็นยี่ห้อของพี่หรือเปล่านะ
ทำเพียงสองยี่ห้อเท่านั้นเพราะคือขายได้ดีแล้วก็ราคาถูกด้วยนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้อย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชม
มีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนหลายรายด้วยนะคะ
ว่าสั่งโทรศัพท์มือถือทางออนไลน์กับสองพี่น้อง
ที่ใช้ชื่อว่าใช้ชื่อว่าร้านยิ้มโมบายอันนี้ต้องยิ้มบ่ายแล้วนะ

เพราะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายชัวร์อยู่แล้วนะคะ

เฮ้ยมือถือที่ได้ไปเนี่ยมันไม่ตรงสเปคตามที่ต้องการ
อย่างที่บอกไปอยากจะโทรบางครั้ง
ก็โทรแบบเออสัญญาณติดขัดและที่สำคัญ
กล้องเนี่ยมีปัญหามากเลยกล้องหน้าชัดหลังเบอร์

เออไปเอาความรู้ไปใช้ในทางที่ถูกแล้ว
ชีวิตน่าจะเจริญ นะเออเอ้า ใช่